วันที่ แปด สิงหาคมนี้นะคะ ทางกองทัพเรือจะฝึกซ้อมจัดรูปขบวนเรือพระราชพิธี ในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยรวมครบทั้ง ห้าสิบสอง ลำเป็นครั้งแรกนะคะ
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะได้เชิญเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ไปเก็บรักษาที่อู่หมายเลขหนึ่งอู่ทหารเรือธนบุรีนะคะเพื่อจะใช้ในการฝึกซ้อมต่อไปค่ะ
นาวาเอกณัฐวัฒน์ อร่ามเกลื้อ รองผู้อำนวยการกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือ ได้นำกำลังพลฝีพายเข้าประจำเรือพระที่นั่ง อเนกชาติภุชงค์
เพื่อพายเรือพระที่นั่งลำนี้ออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา

อู่ทหารเรือธนบุรีและใช้ฝึกซ้อม
เพื่อให้มีความพร้อมปฏิบัติงาน
ในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร
โดยขบวนพยุหายาตราทางชนละมาก
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ค่ะ
จากนั้นได้จัดให้มีการฝึกซ้อม
ฝีพายเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
เรือพระที่นั่งอนันตนาคาราช
และเรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชง

ซึ่งรับหน้าที่พนักงานเหเรือในพระราชพิธีครั้งนี้
ได้เหเรือประกอบการฝึกซ้อม

พระ ผ่านเมือง ไทย
เทืองประทับ ควัน ปัว บุญ แต่ปาง บัน
กับเหเรือที่ใช้ฝึกซ้อมในครั้งนี้
ก็เป็นบางช่วงบางตอนของกาบเหเรือเฉลิมพระเกียรติ
โดยเป็นบทที่หนึ่งสันเสริญพระบารมี
ซึ่งประพันธ์ขึ้นใหม่โดยนาวาเอกทองย้อยแสงสินชัย

ประกอบการฝึกซ้อมก็เพื่อให้กำลังพลฝีพายคุ้นเคยกับจังหวะ
มีการขานรับบทเหเรือได้พร้อมเพลียงแข็งแรง
ประกอบกับการพายท่านกบินได้อย่างสง่างามด้วยนะคะ
สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ ห้าถึงแปด สิงหาคม
กองเรือเล็กจะนำเรือรูปสัตว์ค่ะ
ประกอบด้วยเรืออสุรวายุพักษ์อสุรปักษีกระบี่ปราบเมืองมาร
กระบี่ รานรอนราบ พาลีรั้งทวีป สุครีพครองเมือง
ครุฑเหินเห็ดและครุฑเตร็ดไตรจักรพร้อมด้วยเรือคู่ชัก
ก็คือเรือเอกชัยเหินหาวและเอกชัยหลาวทอง
ร่วมฝึกซ้อมจัดรูปขบวนเรือพระราชพิธีในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยค่ะ
และในวันที่ แปด สิงหาคม จะเป็นการฝึกซ้อมจัดรูปขบวนเรือพระราชพิธี
ครบห้าสิบสองลำเป็นครั้งแรกเว้นเรือพระที่นั่งสี่ลำ
ที่จะใช้เรือประเภทอื่นฝึกซ้อมแทนไปก่อน อีกทั้งจะขยายเส้นทางการฝึกซ้อมนะคะ
โดยเริ่มตั้งรูปขบวนจากสะพานกรุงธนบุรีไปยังสะพานพระปิ่นเกล้า
ซึ่งประชาชนสามารถไปชมความสง่างามของรูปขบวนเรือพระราชพิธีได้
ฝากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ